สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด
ให้เยอะ นะ คุณหนุ่มวันนี้โดนขู่ฆ่าเนาะ มาค่ะ
เขาไม่ได้ขู่ฆ่า เนอะเขาไม่ได้ทำไมเขาไม่ฆ่าจริงล่ะเธอ
เขาไม่ได้ครูเขาไม่ได้ครูฆ่า เขาเป็นยังไงเหตุการณ์เป็น
เห็นข่าวขึ้นหัวว่าหนุ่มโดนขู่แบบว่า ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ได้ขู่ฆ่า
แต่เขาขู่ว่าอย่าทำอ๋อคือเรื่องของเรื่องวันนี้คุณทำเรื่องอะไร
อ่าเป็นเรื่องเดี๋ยวค่อยไปคุยในเบรกสอง อันนี้อันนี้ก่อน อ่า
เอาเอาเรื่องของพ่อแอดก่อนเป็นข่าวแบบที่วงการบันเทิง เอ่อ
สูญเสียศิลปินแห่งชาตินะครับซึ่งโอ้โหแบบ
ผมตกใจมาก แต่ไปอย่างสบายสบายมากมากเขาบอกว่าถ้าสมมุติเราย้อนกลับไป
วันนี้มีคนเริ่มแชร์คลิปคลิปตอนที่เลี้ยงวันเกิดเมื่อเดือนมิถุนายน
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะแอดยังแข็งแรงมาก ยังแข็งแรง ใช่
แบบว่าแข็งแรงแบบไม่มีทีท่าเลยแม้กระทั่งวันนี้ลูกเขาออกมาบอกว่า
พ่อเขาก็นอนหลับปกติ แล้วก็หลับไม่ตื่นเลย เหมือนหลับไป ใช่ค่ะ
ก็คือวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะที่บริเวณหน้าบ้านพักของ
สมบัติเมธินีในซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดอะค่ะก็มีบรรดาศิลปิน
นักแสดงเนี่ยนะคะทยอยกันไปร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของ
แอดสมบัติเมธินีค่ะ เรียกว่าคุณโบ๊ทวิบูลนันท์ก็มีการเคลื่อนร่างของ
แอดออกจากบ้านพักเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาณวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนนะคะ
ซึ่งตอนประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามีภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะคะ
นางกาญจนาเมธานีภรรยาของอาแอดก็เปิดเผยบอกว่าคุณแอดสมบัติเนี่ยเสียชีวิตอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาด้วยวัย แปดสิบห้า ปีที่บ้านพักนะคะ
ช่วงเวลาหกนาฬิกา ก็ขึ้นไปปลุกคุณแอดเนื่องจากว่ายังตื่นตามเวลาปกติแล้วก็พบว่าเจ้าตัวเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ซึ่งทางญาติของคุณแอดเนี่ยได้ไปแจ้งการตายที่สำนักงานเขตลาดพร้าวระบุว่าเสียชีวิตจากโรคชราค่ะ ในขณะที่คุณสรนันท์ศิลปินนักแสดงรุ่นน้อง
ก็บอกค่ะบอกว่าสภาพพี่แอดเนี่ยเหมือนหลับปกติเหมือนทุกครั้งที่เคยขึ้นไปปลูก
จากการสอบถามนางกาญจนาเมธานีภรรยาของอาแอดเนี่ยค่ะก็บอกบอกว่านายสมบัติหลับไปตั้งแต่สามทุ่ม
แล้วก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกตอนนี้ภรรยาสภาพจิตใจยังดีนะคะ
พร้อมกับยกให้นายสมบัติเป็นตัวอย่างที่ทำคุณงามความดีให้กับสังคมโดยเฉพาะเรื่องของการแสดงค่ะ
ส่วนคุณหนุ่มกัญชัยมีอยู่ในข่าวด้วยค่ะบอกว่า พี่ทราบข่าวก่อนที่จะ
พอหายออกมาในร่างกายก็ไม่แข็งแรงเหมือนเดิมจนเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
แอดสมบัติได้นอนหลับแล้วก็จากไปอย่างสงบ
ซึ่งช่วงเช้าก็ได้มีการพูดคุยกับคุณอัน
ศิรคุปลูกชายคนโตของพ่อแอดสมบัติ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเมธินีด้วย
ล่าสุดนะคะ คุณชัยนครชัยอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
ก็เปิดเผยค่ะบอกว่าวงการภาพยนตร์ไทยได้รับข่าวเศร้า
ว่านายสมบัติเมธินีศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
ภาพยนตร์และละครโทรทัศน์นะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ได้ถึงแก่กรรมแล้วในเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาห้านาที
การพระราชทานน้ำหลวงอาบศพวันที่ สิบแปด สิงหาคมเวลา
สิบเจ็ดนาฬิกาและกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลา
เจ็ดวันค่ะระหว่างวันที่สิบแปดถึงยี่สิบสี่
สิงหาคมณสาราสามวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนกรุงเทพ
แล้วก็จะเก็บศพไว้บำเพ็ญกุศลเป็นเวลาหนึ่งร้อยวัน โดยทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจะดำเนินการเรื่องขอพระราชทานเพลิงศพต่อไปค่ะ
นี่แหละครับ พ่อแอดสมบัติเมธานีนะครับก็เป็น สุดยอดของนักแสดงของประเทศไทยนะครับ
แล้วก็ได้ลงกินเนสบุ๊กนะครับว่าเป็นบุคคลที่แสดงหนังไทยมากที่สุด
เป็นพระเอกที่แสดงหนังไทยหกร้อยสิบเจ็ดเรื่อง หกร้อยกว่าเรื่องอะ
เยอะมากนะครับ แล้วก็ในยุคที่รุ่งเรืองของพ่อแอร์สมบัตินี่โอ้โห เขาบอกว่าเป็นอะไรที่แบบ ไม่มีนักแสดงคนไหนเทียบเคียงได้เลย
ใช่เขาบอกว่าปีนึงเล่นละครทีสี่สิบเรื่องอย่างเงี้ยพี่ ใช่ค่ะ เยอะมาก ปีนึงอะ เยอะมากมาก เล่นหนังเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือถึงขั้นที่ว่าหนังเนี่ยคือต้องแบบ มาเช้าวันนี้ถ่ายเรื่องนี้เดี๋ยวอีกเรื่องต้องมาถ่ายด้วยด้วยด้วยกันคู่กัน
ข้างหนึ่งข้างขวาข้างหนึ่งข้างซ้ายมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
เพราะคิวไม่มีคือแบบดังมากแล้วนักแสดงสมัยก่อนเนี้ยคือเขาจะไม่ออกไปไหนไง
เขาจะเก็บตัวอยู่ที่บ้านเขาจะแบบทุกสิ่งทุกอย่างคือจะแบบเหมือนแบบคือเป็นสตาร์ อะไรแบบเนี้ยเออแล้วก็ อืม
สมัยนั้นเนี่ยเอ่อถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะตอนเด็กๆผมเป็นคนชอบดูหนังไทย คือตอนเด็กๆเนี่ย
ยุคนั้นเนี่ยจะเป็นคุณมิตรชัยบัญชา คลองตลาด อ่าคุณมิตรชัยบัญชาที่คลองตลาดอยู่นะครับแล้วก็เป็นอืม
เป็นนักแสดงที่หลายคนเนี่ยโอ้โหคนต้องมิตรเพชรลามิตรเพชรลามิตรเพชรลาอย่างเงี้ยปรากฏวันดีคืนดี
มีดาวดวงใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมาก็คือพ่อแอดสมบัติแต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้แบบขึ้นมาคลองจอ
เล่นประกบกับคุณมิตรบ้างเล่นเป็นพระรองบ้างเป็นน้องเป็นอะไรจุฬาตีคุณอะไรต่างนานา
พอวันหนึ่งคุณมิตรท่านเสียชีวิตไป คุณสมบัติเนี่ยก็เลยถูกจับขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่
เหมือนกับประชาชนก็เหมือนกับอุ๊ยคนนี้แหละที่ต้องมาแทนคุณมิตรชัยบัญชา
หลังจากนั้นเนี่ยก็เล่นหนังคู่กับทางคุณเพชรลาก็เป็นสมบัติเพชรลาแล้วก็หลังจากนั้นก็คุณอรัญญาเนี่ย
ก็เข้ามาเล่นแล้วก็เล่นกับคุณสมบัติหลังจากนั้นก็ดังเป็นผู้แตกเลย
คุณมิตรชัยบัญชานี่เสียชีวิตไปยัง เสียแล้วก็คือคือตอนนั้นเล่นเรื่องเอ่ออะไรนะ อินซี เพราะเขาเคยมี
อินซีทองอินซีทองอินซีแดงนะ อ๋อที่เขาตกตกฮอใช่ไหมตกฮอใช่ไหม ตกฮอ
หนูทันตระกูลอินซีแหละที่เราถ่าย นั่นแหละหลังจากนั้นคุณสมบัตินี่ดังมากๆเลย
ตอนนั้นที่ผมจำไม่ผิดคือเรื่องขุนศึกเล่นเป็นไอ้เสมา อืม ถอดเสื้อแล้วร่างกายกำยำ
เป็นลูกรักของท่านประวิทย์ท่านประวิทย์

ยอดชายที่เปิดไอพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้พึ่งใช่ไหม

ก็คือเข้ามาเหมือนกับลักษณะเหมือนอะ

อีกคนนึงที่ขึ้นมาเทียบเคียงคุณสมบัติก็คือคุณสรพงษ์ชาตรี

พอหลังจากนั้นพอพอคุณสมบัติเริ่มเริ่มถอยใช่ไหม

หลังจากนั้นก็ถึงจะมาเป็นรุ่นของทางคุณสันติศุกร์

อะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็จะไล่กันเรียงลงมาอะไรอย่างเงี้
แต่เล่นคู่กับนางเอกคนไหนก็คือดังหมด

อ่านี่แหละ
ผมจำได้หมดว่าผม ผมเป็นแฟนคลับแก

แต่แกก็อยู่ในช่วงช่วงยุคที่แบบ

อืมแต่เป็นรุ่นน้องนะเป็นรุ่นน้องพี่เอกนะก็ไล่ลงไป พี่ตู่นันทิดาก็เคยเล่นหนังเล่นหนังใช่ไหม
เล่น พี่ตูนธิดาเขาบอกเขาเคยเล่นหนัง เล่นกับพวกเออ อ๋อเหรอ ใช่ พวกนี้แหละ
สมบัติลูกสรพงศ์เนี่ยทูล อะไรอย่างเงี้ย ทูลฮิรัญทรัพย์ ทูลฮิรัญทรัพย์
แล้วก็มีรุ่นคุณบินบรรลือฤทธิ์กับเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์อีกใช่ไหม อันนั้นอันนั้นใช่
อันนั้นก็จะเป็นจะเป็นยุคยุคหลังคุณคุณสรพงศ์ลงมาหน่อย ก็จะมาเป็น
ตอนนั้นรู้สึกก็จะเป็นคุณคมอัคเดชทำ กัญญามานเนอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คมอัคเดชกัญญามันคุณดอกดิน อ๋ออ๋อ
อ่า นั่นแหละ ผมว่าเรื่องเก่าๆผม ไม่ใช่เนี่ยเพราะอยู่ตรงนี้ข้างบ้าน
ฉันรู้จักรู้จักกัญญามานเพราะอยู่ติดกับบ้านยังไง อืม
ตูดิโอเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าดอกดินกัญญามาน ใช่ใช่คุณดอกดินกัญญามาน
อืมนะฮะเพราะฉะนั้นขอแสดงความยินดีแล้วอาแอดนี่เขาบอกว่า
ป่วยก่อนที่คุณคุยกับลูกเขาว่าไงคือเมื่อเช้าเนี้ยพอผมทราบข่าวของพ่อแอดเนี่ย
แต่เช้าผมก็โทรศัพท์ไปหาคุณอั๋นศิรคุป ผมก็ถามอั๋นเป็นไงอะไรอย่างเงี้ย
เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันแล้วก็บอกว่าเออแบบแกก็ไปดีแล้ว
แล้วก็ พ่อเนี่ยก็คือนอนแล้วก็หลับไปเลย หลับที่บ้านด้วยเนาะ
หลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณอ่านเขาขึ้นไปส่งพาขึ้นนอนเนอะ
ทีนี้อันก็บอกผมบอกว่าคือก่อนหน้านี้คุณพ่อก็ป่วย
แล้วก็เคยมีเข้าไอซียูไปครั้งนึง แล้วพอออกมาเนี่ยก็ไม่ค่อยแข็งแรง
ยังไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็เนี่ยมาล่าสุดก็คือหลับแล้วก็หลับไปเลย
แต่แต่มีบุญมากมีบุญมากพี่หนุ่มมีบุญจริงจริงนะคือมีบุญจริงจริงอันนี้
นอนหลับแล้วก็แล้วก็ไปเลยผมอะบอกตรงนะในชีวิตคือ
สมมุติถ้าผมแก่เท่าไปนะ ก็อยากอย่างเงี้ยหลับไปเลยไม่ต้อง
ไม่อยากทุกข์ทรมานไม่อยากเจ็บป่วยไม่อยาก เออ ความดีไงเธอ
ทำ ทำความดี ทำความดีเถอะ แต่ของคุณไม่ต้องห่วง ของคุณของคุณ
ไม่ทันได้นอนหลับ ไม่ไม่ทันจะไม่ทันจะ เหรอทำไมอะ
แปดสิบกว่า โอ้ยหนุ่ม จริงๆทำรู้จักความดี เลย
ละเลิกปล่อยวางแล้วเธอจะได้ อย่างที่ผมพูดอยู่เสมอว่า
คุณตายยาก โอ้ยอีหนุ่มแต่อย่างเธอกรรมคงเยอะ ไม่คุณตายยากอยู่แล้ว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
ชอบแกล้งคนบ้าจี้ด้วยใครบ้าจี้แกก็จะไปแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
กลับบ้านไปวันรุ่งขึ้นกลับมาต้องเจอกันอีกอะ ค่ะ
ทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงคือออกสื่อคือเอาง่ายๆว่ามีละคร ทำเล่นละครตลอดนะจนถึงแบบช่วงแปดสิบมั้ยที่เขาเบาๆลงถูกต้องไหมล่ะ เขาบอกช่วงเจ็ดสิบอะไรก็ยังเล่นละคร
ก็เหมือนกับแกรับงานไม่ค่อยได้แล้วเพราะเหมือนกับแกจำบทไม่ค่อยได้
ยังออกรายการอะไรอยู่ ใช่แต่ก็ยังออกรายการยังแบบแข็งแรงอะคือเป็นคนคนคนชะลาคนแก่ที่แข็งแรงอะ

คุณอะไรนะที่เป็นสอสอชื่ออะไรนะ ที่ คุณอะไรอะ
กรุงเขายังแชร์บอกว่างานวันเกิดน่ะ
วันเกิดวันเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา

แต่นี่คือแบบการจากไปที่แบบว่า

ที่ น่ะก็ไม่มีทีท่าอะไรเลย

ก็เขาก็จะเล่นเหมือนกับเป็นเล่นคือเล่นเป็นรุ่นอะไรนะ
ดาราสมัยก่อนจะรักกันนะสนิทกันเนอะ ดูดิ อืมอืม
เขาก็จะเล่นละครมาด้วยกันเล่นหนังมาด้วยกัน
จนแบบว่าเดี๋ยวก็ได้มาส่งเขา
เรียกได้ว่าขอแสดงความเสียใจอีกครั้งนะฮะสำหรับครอบครัวเมธานี

โอ้โหแล้วแบบเป็นนั่นมากเลยอะคือ
คือ พี่เอกเพิ่งเสียไปนะ พี่เอกสรพงษ์เพิ่งเสียไป
แล้วสองคนนี้เขาก็เล่นหนังมาด้วยกันตลอดเลย อืม
ก็อย่างที่บอกว่าเขาบอกสิ่งหนึ่งที่เราจะจำคือเป็นเป็นพระเอกมากที่สุด
ในโลกคือหกร้อยสิบเจ็ดเรื่องที่เมื่อกี้รถเมย์บอก

มากถึงยี่สิบแปดเรื่อง

พี่เคยคุยกับแกพี่ถามแกบอกพ่อ
เล่นยังไงว่าหนังถ่ายยังไง

พ่อก็รับเงินรับเสร็จปุ๊บอะถ่ายมาถ่ายเสร็จปุ๊บอีกเรื่องนึงมาเอ้า
ถ่ายข้างอ้าวก็ไปถ่ายอีกข้างหนึ่งก็เดินออกไปเลย
แล้วก็ไปถ่ายข้างหนึ่งแล้วก็พูดแล้วก็เดินอีกข้างหนึ่ง
ก็ถ่ายอย่างเงี้ย คือเป็นอย่างนี้เลย
เพราะคิวไม่มีเลยแบบฮอตมากอะ
จนถึงแบบพวกกองถ่ายต้องมาแล้วมาถ่ายเจาะอยู่ตรงไหนก็จะมาถ่ายมาถ่ายอย่างนั้น
ขนาดนั้นเลยอะ นะฮะเอาละ เออ
ไปครบทรงชาติก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
กัฟเอเนจี้ แล้วเราก็จะได้ยินว่าโอเคละเศรษฐีคนนึง
ที่เราได้ยินกันมาตลอดคือคุณสารัฐหรือถ้าจริงบางคนอาจจะเรียกว่าพี่กลาง
หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะวันนี้การจัดอันดับมหาเศรษฐี
เจ้าพ่อพลังงานก้าวขึ้นเป็นเศรษฐีที่
รวยที่สุดในประเทศไทยแล้วฮะ
แซงหน้าคุณเจริญสิริวัฒนภักดี
คิดถึงคุณเจริญสิริวัฒนภักดีคิดถึงอะไร
ช้าง เนาะเจ้าสัวเบียร์ช้างเนี่ย
ที่เบียดแซงนายธนินเจียรวนล

คิดดูโดยข้อมูลของฟอปนะฮะระบุว่า
คุณสารัฐเนี่ยมีความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ประมาณ

ขณะเดียวกันคุณเจริญนะฮะคุณเจริญเนี่ย
คุณเจริญก็คือเบียร์ช้าง
คุณเจริญเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
หรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ
อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท
หรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ย
เพราะฉะนั้นเมื่อการจัดอันดับขึ้นมา
คุณสหรัฐก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วล่ะ

ซึ่งเป็นหุ้นที่ไม่ค่อยตกเท่าไหร่
เป็นหุ้นที่ขึ้นขึ้นขึ้นเพราะเป็นพลังงานที่แบบเราต้องใช้อะ
ทำธุรกิจหลักเนี่ยจริงแล้วเกี่ยวกับโรงงานไฟฟ้า
ซึ่งปัจจุบันมีมูลค่าอยู่ประมาณนะ ห้าแสนแปดหมื่นสามพัน ล้านบาท
แล้วขนาดนี้เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ นะฮะ
ตอนนี้ไปถึงนั้นแล้วขนาดเดียวกันอีกดิวหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
ณวันนี้ถ้าสมมุติจะเทียบแล้วการจัดอันดับมหาเศรษฐีโรคเนี่ย
เป็นคุณสหรัฐรัตนาวดีเจ้าพ่อพลังงาน
ขึ้นสู่เศรษฐีที่รวยที่สุดในประเทศไทยไปที่เรียบร้อยแล้ว
นี่เขาก็คำนวณข้อมูลจากมูลค่าของหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าจะมีการอัปเดตข้อมูลวันละครั้ง

แต่อันนี้คือขึ้นอยู่กับหุ้นในตลาดหลักทรัพย์
เพราะหุ้นเขาขึ้นไงหุ้นเขาขึ้น
แล้ว ตันเจริญล่ะ

ชีวิตไม่เคยชีวิตไม่เคยมีคำว่าสบาย
ระไงคุณไม่ใช่คุณสารัตนะคุณคุณสาระคุณสารแน แล้วจะให้ไปขาย แล้วจะให้ไปขายสมบัติปู่สมบัติย่ากินเหรอก็ไม่เอาอะก็ปู่ย่าก็สร้างมาแล้วเนาะ
คืออยู่บ้านเฉยๆก็ได้ ไม่เอาเอาเป็นง่อยเหรอ ไม่ใช่มันทำใจไม่ได้เราไปขายสมบัติปู่สมบัติย่ากินเหรอมันก็ไม่ได้หรอก เขาก็ไม่ได้ทิ้งไว้ให้เยอะ ตอนเด็กวัยรุ่นเอาไปเยอะหน่อยแม่น้องต้อง เป็นคนดี คนดีขึ้นมาอีก อะไรนะโอ้ผลาญตอนวัยรุ่นนี่ผลาญ พอพอหลังพออยากย่าไปทุกคนมาเสีย พี่หนุ่มแล้วตอนวัยรุ่นล่ะ
บอกแล้วจะให้ผ่านอีกเหรอก็ไม่ผ่านแล้วมั้งก็หาเอาดีกว่า

ฉันก็ว่าเธอก็เลวพอกันนั่นแหละอีหนุ่ม โถอีบ้า แต่แค่เธอได้เจอย่าฉันบ่อยแค่นั้นแหละ อืมฉันไม่ทันเจอพ่อ
ถ้าฉันมีโอกาสเจอพ่อแม่เธอเนี่ยความชั่วเธอก็อาจจะเยอะกว่านี้
เมื่อก่อนสมบัติของคุณย่าคุณแม่เนี่ยเก็บไว้เป็นถุง

นางก็ให้ไว้ถุงนึงอะไรอย่างเงี้ส่วนใหญ่ป้ากับอาเอามาให้

ก็วางยานอนหลับนางไง นางก็หมายถึงว่ามันก็มีอะไรที่ทำ ว้าย
ชา เห็นไหมแล้วก็เนี่ยนางก็พูดมาเองเห็นไหมล่ะ
แล้วอย่าไปทำตามนะต้องบอกนะคนที่ดูนี่คือมันเป็นแบบ
เป็นอดีตแล้วเขาจะเสียใจที่หลังตอนนี้เขาก็เสียใจ
แต่ไม่ใช่ไปพูดเดี๋ยวคนจะแบบไปไปเรียนแบบไปทำ
นางกินชาไงก็เอาชาให้นางหลับไง
เคยไปสัมภาษณ์เขาที่บ้านกับคุณย่า
ย่าก็รู้หมดเนอะ บ้านเรารักเราอยู่ย่ารู้ทุกอย่างเลยอะ

มันก็นี่ไงเขาบอกว่ามันเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งชีวิต
ไม่มี พี่เนี่ยเป็นลูกดี จริง

วันหนึ่งเอาเถอะรักษาความดีเอาไว้นาน

พี่ก็เกเลเหมือนกัน เกเรยังไงเกเรในแบบ ของพี่อะฝึกโอ้โห สุดๆเลย

เกเลมาก เมเดี๋ยววันหนึ่งให้ถึงที่สุดประหลอดแตกปั๊บ

หนึ่งชั่วโมง มันเป็นเรื่องในอดีต ปัจจุบันนี้ก็เป็นพิธีกรชั้นนำของประเทศไทยไง ทำไม่ได้แล้วสมัยก่อนยังแบบ แล้วก็เป็น

ด้วยกันนึกออกป่ะวันนี้เขาไปไกลกว่าฉันแล้ว

ไม่ทำไมฉันไม่มีคนโทรมาขู่นะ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

อันนั้นก็คือเคยทำไปแล้วแล้วก็คือตอนนี้ส่งฟ้าเนี่ยไปรักษาตัวอยู่แล้วก็คือ
ผ่าตัดอวัยวะเพศตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็คือเป็นกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม
เหลือแค่ปากกับกรามตอนนี้ก็กำลังกำลังทำอยู่

พอไอ้เคสนี้เข้ามาปุ๊บก็ตกใจก็เลยเอ๊ะ
คือมันยังไงกันแน่ปรากฏทีมงานอะ
ก็เลยส่งเคสนี้ให้กับทางคุณกันจอมพลัง
พอดีว่ากันเนี่ยเขากำลังลงพื้นที่ไป
กำลังลงพื้นที่ไปที่นครปฐม

ที่ราชบุรีเคสนี้เป็นยังไง

พอไปเจอเสร็จปุ๊บก็เลยมีการติดต่อกันเข้ามาว่า
เฮ้ยพี่เป็นอย่างนี้อย่างนี้
ทางเราก็เลยแบบเออไปดูตามข้อเท็จจริง

ก็เลยมีการประสานให้ตัวน้องคนนี้

เพื่อให้สังคมเนี่ยได้ช่วยเหลือกันด้วยนะฮะ
หลังจากนั้นวันนี้ก็มาออกรายการ
แต่ทีนี้ในระหว่างที่ก่อนจะออกรายการโหนกระแส
พี่ก็ต้องอ่านข่าวอยู่ใช่ไหมฮะ

ระหว่างอ่านข่าวเสร็จปุ๊บพอพักเบรก
ยังไม่ได้จบข่าวเลยนะพักเบรกแค่นั้น
ทีมงานคนหนึ่งชื่อโรสก็วิ่งมาเลย
แล้วก็คือกรอบพี่พี่มีคนโทรศัพท์เข้ามา

เพราะเขามีอำนาจมีอิทธิพล

พี่หมวยก็พี่หมวยที่นั่งอยู่ข้างดรหมวยก็ตกใจ

แบบมันอย่างนี้มันก้าวก่ายการทำงานแล้ว
พี่รู้สึกว่าไอ้การมาขู่กันแบบนี้มันมันไม่แฟร์

แฟร์กับสังคมแล้วก็ไม่แฟร์กับทางเหยื่อด้วย

พี่ก็ไม่สนพี่ก็ทำเนี่ย
เป็นเป็นประเด็นแบบนี้พี่ก็เลยฝากบอกผ่านรายการว่า
อย่ามาขู่ผมอะไรอย่างเงี้ยคือเลอะเทอะ

ก็ทำทำรายการไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น

ตัวเหยื่อเนี่ยในอดีตเนี่ย
เคยทำงานอยู่กับผู้หญิงคนนี้ที่เป็นตำรวจอืม

เป็นยศสิบตำรวจเอก
ตอนนั้นเนี่ยทางฝั่งของของลูกจ้างคนนี้

ไปทำงานอยู่ร้านกาแฟของตำรวจหญิงคนนี้

ก็บอกเขาบอกว่าเอาอย่างนี้
เดี๋ยวจะให้ไปเป็นทหาร

ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ทางลูกจ้างเขาก็สนใจ
ก็เลยส่งไปเป็นไปฝึกทหาร
จนกระทั่งได้รับเป็นฐานออกมา

พอเงินออกมาเสร็จปุ๊บต้องเอาให้กับทาง

ทำไมถึงกลับมาอยู่บ้านหลังนี้ได้

ทางฝั่งของตำรวจหญิงคนนี้
ทำเรื่องขอไปที่

แล้วก็ขอให้ผู้หญิงคนนี้

ซึ่งไอ้เนี่ยก็สงสัยว่า

คุณเป็นตำรวจแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะไปขอ

จริงแล้วเรื่องทหารรับใช้มันไม่ควรจะมีแล้วด้วย

มันเป็นมานานแล้วทหารรับใช้อะเนี่ยนะ

แต่อันนี้มันแปลกไงมันต้องมีเงื่อนงำอะ
ถูกไหมครับทีนี้ปรากฏว่าทหารหญิงคนนี้
เขาก็เลยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
ถูกกระทำถูกกระทำเนี่ยนะหลายอย่างมาก

ทางฝั่งของตำรวจที่เป็นนายจ้างเธอเนี่ยบอกว่า

แค่นั้นเองตบหน้า

หนูพูดแล้วคือพูดแล้วนะว่าค่ะ
มึงอย่ามาเถียงกูมึงอย่ามาแถมึงไม่ได้พูด

ก็ให้ทางฝั่งผู้หญิงคนนี้ทางเหยื่อเนี่ย

แล้วก็เอาแอลกอฮอล์พ่นที่ผมแล้วก็

เนี่ยดูดิฮะใช้เครื่องช็อตไฟฟ้า
วันนี้นั่งคุยเนี่ยดั้งหักนะ
หัวนี่แตกก็ไม่ไปเย็บนะปล่อยให้มันมันนั่นไปเอง
หูเหอฉีกเนี่ยเอาไม้ตี
คือ ข่มขู่ต่างนานาว่าจะอุ้มพ่ออุ้มแม่

หนึ่งเธอเป็นตำรวจ ที่ไปทำแบบนี้นะ สอง ค่ะ
เธออ้างว่าคืออ้างเนี่ยไม่ได้อ้างให้อ้างกับตัวเหยื่อ

เป็นภรรยาของสวท่านหนึ่ง

อะ เนี่ยมันก็เป็นประเด็นเพราะฉะนั้นวันนี้
เรื่องราวที่เกิดขึ้นผมก็เลยส่งเรื่องนี้ให้คุณกันกับทางฝั่งของทนายภัยศาล

เออแล้วก็ไปไปแจ้งความไปอะไรต่างนานาให้
แล้วแต่ทีนี้ไอ้ประเด็นที่มันจะเกิดขึ้นต่อมาคือ
ผมก็ได้มีโอกาสพูดในรายการนะนะ

ก็คือหนึ่งเนี่ยทางฝั่งของกองทัพก็ต้องออกมาตอบให้ได้ว่า
ทำไม ผู้หญิงคนนี้นะฮะถึงได้มีการฝากเหยื่อเนี่ยไปเป็นทหารได้
โดยการที่พอออกมาจากทหารแล้วก็มีการ
เอาตัวเองเอาตัวเหยื่อคนนี้กลับมาเป็นทหารรับใช้ในบ้านตัวเองอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ
แล้วก็ยึดเงินเป็นเงินเดือนเนี่ยโดยการอ้างว่า เป็นค่าสมัครที่ฝากไปไปเป็นทหาร

สอง ตำรวจก็ต้องออกมาชี้แจงให้ได้ว่า
คนคนนี้เป็นตำรวจแล้วที่สำคัญที่สุด
ถือกฎหมายในมือ ไปทำร้ายประชาชนแบบนี้ได้ยังไง
และข้อที่สามคือเรื่องราวของถ้าเธอมีสามีเป็นสวจริงๆตามกล่าวอ้าง
ต้องอันนี้ต้องความเป็นธรรมนะเพราะเราก็ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงนะ

ถ้าเป็นสวจริงตามกล่าวอ้าง

เพราะ สวเองก็เหมือนอยู่ใน ในสภา ในสภา
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหประชาชนจะอยู่ยังไง

ถูกไหมเพราะทุกหน่วยงานเลยอะ

เรื่องผู้หญิงคนนี้สะเทือนทุกหน่วยงานนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องตอบสังคมให้ได้

แล้วต้องเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้
ถ้าเรื่องนี้สืบเนื่องไปถึงสว

เป็นคนเก่าที่เคยอยู่ในบ้าน

ซึ่งวันนี้เมื่อถามผู้ถูกเก่า

หรืออะไรอย่างเงี้ยว่ามีความเกี่ยวข้องหรือเปล่าซึ่งวันนี้ถ้าสมมุติ
มีความเกี่ยวข้องจริงจริงก็ต้อง เรียกว่าล้างบางอะต้องล้างบางอะ
ชุดใหญ่เลย ก็นี่แหละประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะนะก็โอ้โหมัน มันไปกัน
ใหญ่อะเนอะ คนตามเห็นเรื่องจดหมายคืออะไรพี่ ก็อันนี้เนี่ยทางฝั่ง
ของสันติบาลเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงนะครับก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ออกมา
นะครับก็ชี้แจงว่าคือทางฝั่งของ สันติบาลก็ไม่ได้นิ่งนอน
ใจนะครับเพราะว่าเรื่องนี้พอเป็นประเด็นขึ้นมานะครับแล้วแน่นอน
เธอตัวเหยื่อเนี่ยไปแจ้งความแล้วนะฮะทางเขาเนี่ยก็เลยมีการ
ประชาสัมพันธ์ออกมาว่าบุคคลท่านใดที่เป็นผู้ถูกกล่าวหา กำลังตน อืม
เนี้ยกำลังตามตัวอยู่นะเอ่อแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะเพราะตอนเนี้ย
รับเรื่องแล้วก็คือเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ออกมาแบบนี้อันนี้คือ
ได้กันทุกที่แล้วนะฮะสื่อตอนนี้ได้กันทุกที่แล้วอันนี้ เนี่ยนะครับคือ อืม
ซึ่งในนี้คือทางฝั่งของ ตำรวจเนี่ยเขาก็ยืนยันมาเลยว่าบุคคล
คนนี้เป็นใครอะไรยังไงเนี่ยก็จะมีชื่ออยู่ในนั้นเลย นะครับเพราะฉะนั้น

เป็นข่าวฟังแล้วมันยังต้องยังมี
อย่างนี้อีกเหรอ ไม่คือ ผมงงหน่อยก็คือสมัยนี้เขาเลิกทาสไปแล้วไม่มีทาสแล้ว คือไปทำแบบนี้ได้ยังไงเอา

มึงเอากางเกงกูไปซักนะ ใช้ เทน้ำยาซักเอานิดนึง
มึงขยี้รอยเลือดออกให้หมด แล้วมึงเอาขึ้นมาเอาใส่ขันแดงขึ้นมาลองตัก
มึงดูรอยเลือดมึงขยี้มาให้หมดแล้วมึงทำอะไร พอเถอะพอไป เนี่ย คือประมาณเนี้ยนะฮะ
แล้วก็จริงจริงคลิปนี้เนี่ยเธอเองเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะแบบ เอ่อ
แอบถ่ายอะไรนะแต่มันพอดีมันเหมือนกับเธอบอกมันมีการตั้งกล้องบันทึกอะไรสักอย่างไว้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อกี้ที่ได้ยินไหมบอกว่าให้เช็ดเช็ดอะไรรู้ไหม เช็ดเลือด
ตีเมื่อกี้แล้ว เพราะตีจนเขาเลือดเลือดออกแตกเลือดไหลแล้วก็ให้ลงไปเช็ด
ตีเหมือนเขาไม่ใช่คนแล้วยังมีคลิปบางคลิปที่ผมก็ส่งไปให้สื่อแล้วเหมือนกันก็คือ
มันมีประเด็นเรื่องของตัวเธอเองเนี่ยโดนเอาไม้เนี่ยตีหน้าตีหูตีจนเลือดไหลนะฮะ
แต่สุดท้ายโดนใช้ไปรีดผ้าต่อ แล้วเลือดเลือดเนี่ยก็ต้องเอากระดาษเนี่ยมาคอยซับไว้เพื่อไม่ให้เลือดเนี่ยหยดลงผ้า
แต่ก็ต้องรีด ไม่ได้ไปรักษานะ ผมถามว่านี่มันการกระทำของมนุษย์ที่ทำกับมนุษย์
มนุษย์ทำกับมนุษย์เหรอเอาจริงมนุษย์ทำกับสัตว์ยังไม่ทำอย่างนี้เลย อืม เนี่ยคือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะ
คือมันมันเกินไปเพราะฉะนั้นผมถึงได้ผมถึงต้องบอกไงว่า หน่วยงานไหนที่ต้องมีความรับผิดชอบหรือมีส่วนรับผิดชอบต้องออกมาชี้แจง
ตำรวจก็ต้องยืนยันว่าจะเอายังไงกับตำรวจคนนี้คุณยังจะปล่อยเธอเอาไว้ทำงานอย่างนี้เหรอ
เธอบกพร่องทางจิตหรือเปล่าแล้วเป็นตำรวจได้ยังไง แล้วเธอมีสิทธิ์อะไรที่จะส่งคนคนหนึ่งไปฝึกทหารแล้วกลับมาแล้วมีการเอาเงินเข้าไปแล้วบอก
เป็นค่าจ้างในการฝากอืมมีสิทธิ์ขนาดนั้นเหรอ
มันอภิษฎชนขนาดนั้นเลยเหรอสองแล้วกองทัพจะตอบว่าไง

มาเป็นทหารรับใช้ในบ้านอืมแล้วมีการบอกว่า
เอาเงินไปให้ด้วย ซึ่งอันนี้ข้อเท็จจริงมันคืออะไร
ต้องออกมาตอบเหมือนกันว่าไม่จริงก็ต้องบอกไม่จริง

ถ้าไม่จริงคุณต้องสั่งฟันเลยนะเรื่องนี้ ถูกป่ะ ใช่ค่ะ
แต่น้องคนนี้เขาลาออกจากทหารมาแล้วตอนเนี้ย
แล้วที่สำคัญรถเธอเองคันหนึ่งโน้ตบุ๊กเนี่ยนะ
ถูกบังคับให้ขายแล้วก็เอาเงินไปให้ผู้หญิงคนนี้
เพื่อ ก็ก็เพื่อบอกว่าเป็นค่าที่แบบว่าไปฝากให้เป็นทหาร
คือมึงต้องจ่ายเงินให้กูอะไรอย่างนั้น
นี่มันเป็นเรื่องที่สังคมจับตามองเลย แล้วผมบอกนะ
อ้าวผมให้ดูรูปนี้คุณคุณดำหน้าตาดีไหมคนนี้อะ
คือน้องที่โดนน่ะเหรอ คนที่ ทำ ไม่ใช่คนนี้คือคนทำ

เป็นลูกคุณหนูดูหน้าเป็นคุณหนู โอ้ดูเป็นคุณหนูใช่
แล้วถ้าเกิดเป็นเป็นภรรยาสวจริงภรรยาแบบไหน
แล้วถ้าเป็นภรรยาสวจริง แล้วคุณทำแบบนี้ได้จริงเหรอ โอ้

แล้วเป็นสมาชิกผู้ทรงเกียรติในสภาด้วย

เพราะฉะนั้น ต้องฟันอะผมบอกเรื่องนี้ต้องต้องต้องต้องต้องสั่งฟันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ หน้าที่อย่างนี้
เดี๋ยวรอติดตามอาจจะมีค่อยข้อมูลต่างออกมาเรื่อยหลังจากนี้นะคะ

สอสอเธอเหรอสวมันอีกอัน
ไม่ก็เผื่อจะรู้จักกันเดี๋ยวจะบอกให้ว่าใคร

แล้วสวเป็นทหารป่ะล่ะ ไม่ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น อะ
โอเคนะฮะ เอาไปดูเรื่องนี้ค่ะศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อนะคะ
จะเปิดให้บริการวันสุดท้ายสามสิบกันยายนนี้แล้วเพราะว่าเขาบอกว่ามันสอดคล้องกับทางสาธารณสุขอะค่ะ
จะมีการปรับโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะจากแบบว่าโรคติดต่อที่อันตราย

ถ้าเกิดว่ามันมีการกลับมาระบาดอีกครั้ง

แพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิตผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนัง

บอกว่าตามแผนการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าของศูนย์เนี่ย
จะยุติแล้วในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
แต่ทีนี้ค่ะมันยังพบว่ามีประชาชน
ยังคงทยอยมาฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้ากันอย่างต่อเนื่อง
ก็เลยมีการหารือร่วมกับกรมการแพทย์
กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข

บอกว่าจะเปิดให้บริการจนถึงสามสิบกันยายน
แล้วก็อย่างที่บอกไปเพราะว่าหนึ่งตุลาคม
ก็จะเปลี่ยนโควิดสิบเก้าเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังแล้ว
ซึ่งการเดินหน้าเปิดประเทศเปิดเศรษฐกิจอย่างปลอดภัย
อันนี้เขาตั้งเป้าด้วยตัวเลขการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเข็มกระตุ้นนะคะ
ก็คือตั้งแต่เข็มสามไว้ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของประชากร
ซึ่งตอนนี้ยังฉีดได้ประมาณร้อยละห้าสิบเศษ
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการเร่งฉีดวัคซีนบูสเตอร์

เรื่องของวัคซีนรุ่นใหม่ที่แต่ละบริษัทพัฒนา
ให้รับกับการกลายพันธุ์ของไวรัส
ปรับรูปแบบของวัคซีนให้มันดีขึ้นเนี่ย

จะออกมาในช่วงเดือนกันยาตุลาเนี่ยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้อาจจะดีเลออกไป
คาดว่าไทยจะมีวัคซีนรุ่นใหม่

เพราะทีแรกเลยเราคาดการณ์เอาไว้ไงคะว่า
ฉะนั้นคนที่จะฉีดกระตุ้นตอนนี้ก็คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้คือเกินสี่เดือนเนี่ยภูมิคุ้มกันอาจจะตก
ถูกไหมคะปกติสี่เดือนปั๊บเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะฉีดเข็มกระตุ้นกันแล้ว
ก็เลยมีการเปิดให้บริการฉีดถึงวันที่สามสิบกันยายนเพื่อเป็นการกระตุ้นรอวัคซีนรุ่นใหม่คุณผู้ชมค่ะ
พี่เมย์สมมุติปิดไปแล้วแล้วคนที่ยังไม่ได้ฉีดก็
อาจจะต้องไปที่อื่นเป็นโรงพยาบาลที่รับฉีดอะไรอย่างนี้
รู้สึกเดี๋ยวอีกหน่อยเขากำลังจะมีการปรับตามคลินิกใกล้บ้านด้วยซ้ำไป
คือในที่สุดมันก็จะเป็นเหมือนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เราไปเสียเงินที่โรงพยาบาลได้อะไรอย่างเงี้ยไง
จะมีการประชุมสอบคอชุดใหญ่ เรื่องของอัปเดตต่างๆ อย่างยา
ว่าจะมีการแบบว่าลดระดับของโควิดสิบเก้าอะไรยังไงบ้าง
เรื่องของโควิดพรุ่งนี้จะมีความชัดเจนออกมามาก

เดี๋ยวพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีสถานการณ์น้ำ
ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมกันซะหน่อยนะคะ
เมื่อเวลาห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีขึ้นไปตรวจดูเนี่ยค่ะ
ก็พบว่าน้ำท่วมขังเนี่ยตอนนี้นะคะ สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ที่เป็นพื้นที่ในสีแดงเนี่ยค่ะ
ก็แบ่งเป็นพื้นที่บางส่วนของจังหวัดอุบลราชธานี นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ไร่
แล้วก็จังหวัดศรีสะเกดห้าร้อยห้าสิบเอ็ดไร่
โดยส่วนใหญ่เนี่ยค่ะกระจายอยู่ในพื้นที่เกษตรกรรมรุ่มต่ำ
แล้วก็ริมสองฝั่งแม่น้ำสายหลักสายรองของพื้นที่โดยรอบเลยนะคะ
รวมถึงชุมชนที่อยู่อาศัยแล้วก็เส้นทางคมนาคมบางส่วนนะคะ
พบการกระจายตัวของฝนในประเทศไทยมีปริมาณลดลง
แต่มีการกระจุกตัวในบางพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ให้กับหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบ
เพื่อที่จะเอาไปสนับสนุนบริการการจัดการต่างตามภารกิจ
แล้วก็ต้องไปวางแผนกันนะคะติดตามเพื่อประเมินสถานการณ์ต่อไปนะคะ
กรมอุตุก็ออกประกาศเตือนแหละบอกว่า๒๐๒๒ที่จะถึงนี้
ฝนจะตกหนักอีกครั้งหนึ่งนะคะยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี้มาอีกนะคะ
วันนี้เบื้องต้น เนี่ยเขาบอก ใช่ ยี่สิบสองนี่วันจันทร์ใช่ไหม
เสาร์อาทิตย์ ใช่ค่ะ เสาร์อาทิตย์นี้แหละ สี่สิบสี่จังหวัดคุณเตรียมไว้เลย เสาร์อาทิตย์จันทร์เลยเหรอ
ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคอีสานนะฮะหรือแม้กระทั่ง
เขาบอกว่าท่าสองยางแม่ระมาทแม่สอดจังหวัดตากเอง
ก็ต้องน่าจับตามองเหมือนกัน เนาะ ใช่ค่ะ
ทุกจังหวัดตอนนี้คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
เกือบครบทุกจังหวัดเลยอย่างของอุบลราชธานี
เมื่อวานนี้ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำก็คือฝนตกปรากฏว่า
น้ำเนี่ยท่วมขังสูงในหลายพื้นที่นะคะ
โดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี
สูงเกินหัวเข่าขึ้นมานะพี่นะบางที่แม้กระทั่งคอนโดเองอะค่ะ
อันนี้น้ำท่วมสูงมิดหลังคารถยนต์เลยนะคะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยมีบางตึกอาคารเนี่ยค่ะ
คนก็ไปจอดรถใต้ตรงตึกตรงนั้นใช่ไหมคะ

อะไรอย่างนี้ที่จอดอยู่ข้างในเสียหายค่ะ
แต่เขาบอกว่าเมื่อช่วงวันนี้ค่ะ
ช่วงกลางวันก็คือสถานการณ์ดีขึ้น

ต้องเรียกให้เจ้าของรถต่างเนี่ย
เขาก็มาประเกิงประกันก็เข้าไป
เพื่อจะไปเคลียร์กันเพราะว่ารถเสียหายหลายคันนะคะ
อันนี้คือเหมือนจอดอยู่ในบ้านอะ อยู่ในนี่หนุ่มดูสิ จอดอยู่
โอ้โห ตายละ สงสารเขาอะ อยู่คอนโดเนี่ยแหละค่ะ
ตื่นมากลายเป็นแบบรถลอยอยู่อย่างเงี้เนอะแล้วก็ ใช่
ดูคนเขาลงไปถ่ายรูปเนี่ยดูลอยคอ
แล้วยังไม่รู้ว่าตอนนี้กรุงเทพจะเป็นยังไง
แล้วส่วนใหญ่กรุงเทพเนี่ยคอนโดทำไงใต้ดิน
ที่จอดรถจะอยู่ใต้ดิน เมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนเราเพิ่งอ่านข่าวเกาหลี
ลักษณะน้ำท่วมอย่างนี้เลยนะ ยิ่งกว่านี้ก็มีนะ
ซึ่งเกาหลีเขาผุดแคมเปญแคมเปญหนึ่งแล้วแบบไม่มีการสร้างบ้านอยู่ใต้ดินแล้วนะ
คือใต้ชั้นล่างอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะมีคนเสียชีวิต อืมคุณดูแบบ บ้านเหมือนไอ้เรื่องปรสิตอะพี่ เออ ของเกาหลี อ่าอ่า อืม น่ะอันนี้คือในตัวเมืองนะ อันนี้คือในตัวเมืองนะกัญชัย ใช่ในตัวเมือง ตอนนี้ลำน้ำโขงจริงน้ำขึ้นด้วยเรื่อยๆนะโขงเจียม
ตอนนี้ต้องเตรียมเฝ้าระวังเลยค่ะเพราะว่าในหลายพื้นที่บึงการเองก็เริ่มมีแบบปิ่มปิ่มเข้ามาแล้ว ปิ่มเลยปิ่มปิ่มมาแล้วเหมือนกันนะคะ บึงการสูงแล้วค่ะ เนาะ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
พี่น้องบึงการหรือแม้กระทั่งสามเหลี่ยมทองคำตอนนี้ก็ค่อนข้างจะต้องจับตามองเรื่อง
สถานการณ์น้ำ ค่ะ สถานการณ์น้ำพอสมควร อะมันมีการ
ไม่ใช่คอนเทนต์วอนครูหยุดละเมิดเรียกยอดไลค์นะครับ
วันนี้หมอโอหมอโอเนี่ยเป็นกุมารแพทย์นะฮะเวชศาสตร์วัยรุ่นโรงพยาบาลรามาธิบดีเจ้าของเพจ
เลี้ยงลูกนอกบ้านสร้างแคมเปญฮะ
กระทรวงศึกษาต้องปกป้องแฮชแท็กนักเรียนไม่ใช่คอนเทนต์แฮชแท็กติ๊กต็อกนะฮะ
เพื่ออะไรฮะให้ออกกฎคุ้มครองสิทธิเด็กไม่ให้ครูหรือบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย
ใช้เด็กมาผลิตคอนเทนต์ เขาว่าอย่างนั้น
โดยเฉพาะกรณีที่ทำให้เด็กเนี่ยเกิดความอับอาย
นะฮะคุณจิรพรก็ระบุว่า คลิปครูพาเด็กไปก้อนผมอย่างเงี้ย
อืมซึ่งมันก็ไม่ไม่เหมาะสมอยู่แล้วอะ
คลิปเด็กร้องไห้เมื่อเขียนการ์ดวันแม่
อะไรอย่างเงี้ยหรือคลิปเด็กอะเด็กจะร้องกรีดร้องอะ

หรือเด็กไม่อยากมาโรงเรียนเด็กเราก็เป็น
ที่ไม่อยากมาโรงเรียนเราจะลองกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอะ
หลายครั้งแล้วครับที่โลกออนไลน์
แล้วก็สื่อแชร์คอนเทนต์เกี่ยวกับเด็ก
ดูเนี่ยอย่างเงี้ยคุณดู เรื่องเอาเด็กไปก้อนผมอย่างนี้ก็ไม่ควรจริงๆนะ น้องเขาบอกว่าแต่เรากลับลืมถามสำคัญว่าเด็กๆเนี่ยได้อะไรจากสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า
ได้อะไรจากคอนเทนต์ที่ถูกโพสต์

เกิดขึ้นโดยที่เด็กไม่ได้ยินยอม

ไม่ได้สนุกด้วยหรือปฏิเสธไม่ได้

ทำให้เด็กเนี่ยอับอายหรือแกล้งเด็กจนแบบเด็กเนี่ยเกิดความหวาดกลัว
เขาว่าอย่างนั้นสิ่งเหล่านี้นะฮะมันจะส่งผลเสียมากกับเด็ก
ประเด็นหนึ่งที่น่ากังวลคือคลิปไวรัลเหล่านี้มาจากครู
ควรจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยจึงอยากขอสังคมครับช่วยกันส่งเสียง
ที่เกิดขึ้นโดยคุณครู เพื่อเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้พ่อแม่พี่น้องหรือคนที่เล่นโซเชียลทุกคน
จะต้องออกมาทำร่วมกับแคมเปญนี้ เนาะ เพราะว่าเขาบอกมันน่าจะเป็นสังคม
บางอันเขาบอกเออเด็กมันน่ารักนะที่แบบว่าเด็กกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดไม่ ไม่ไปเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ย

สมัยเราเข้าวงการเมื่อก่อนเต็มที่ก็มีแค่หนังสือแมกกาซีน
วันหนึ่งมันก็ปวกกินไปหายไปอืม

บอยอะไรอย่างเงี้ยเพย์บอยอย่างงี้เพย์บอยเพย์บอยไม่ก็เก็บเป็นหนังสือ

ข่าวชั่วๆเธอเก็บไว้ ผมรักเฮียกังฟู ไม่ข่าวชั่ว รู้จักไหมเฮียกังฟู พี่โดมหัวเราะเลยอะพี่โดมเขาต้องรู้จักอยู่แล้วเนี่ย ฮะ สุดยอด

พี่มดรู้จักไหมเฮียกังฟูอะ รู้จักไหม ผู้ชายก็น่า
จะรู้จักกันนะไอ้ไอ้โดมทันเฮียกังฟู
ป่ะ ทันใช่ไหม ใช่ไหมพี่หนุ่มหลังๆเขามาทำหนังด้วยเนาะ ไม่แน่ใจอะเออ อุ้ยพี่โดม นี่ แต่งงานแล้วนะมี โดมจะแต่งงานนะ แต่งงานนะแต่ง
นะอืม นะไปบังคับผู้หญิงให้แต่งงานเปล่า
อะเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ โอเค
คัลเลอร์แชมพูแชมพูปิดผมขาว ใช่ไหม อะไร โถ
ว่างเธอลองกินมันก็ได้ปากจะได้ไม่หมา

คิดว่าคุณแบบอาหารของคุณหรือเปล่าเออ

เวลาผมผมเป็นสีขาวอะไรขึ้นก็ใช้ใบไลโอสามสี

ศูนย์สามสีน้ำตาลประกายทอง โอเครายการกูอีกแล้วเนาะเมื่อวานพรุ่งนี้เนาะ
ที่หลังอย่าที่หลังอย่ามาจองคิวนะ ไหนบอกจะไปไง ไม่ใช่
นุ่นไปอ๋อพี่นุ่นไปอ๋อดีแล้วสบายใจเธออย่ามาเยอะอ๋อพอ
เพราะนุ่นไปจะได้คุยกับมดดำรู้เรื่อง โอเคถ้า
พี่ไปล่ะ ตีกันเขาก็ตีกันไม่ได้ขายของ โอเค
ต้องไปดีแล้ว ให้นุ่นไปแหละเนี่ยนะพรุ่งนี้ลองดู
แต่แฟนก็ฟันทงไปแล้วไงเธอ เชื่อว่าทั้งคู่เนี่ย อืม
เป็นคู่รักมาราทอนอย่างโต้งทูพีเนี่ยปิดฉากรักสิบปีกับปราง

หลังจากที่คุกเข่าขอแต่งงานกันเมื่อปลายปีสองพัน
ล่าสุดเนี่ยโต้งทูพีเขาผ่านเคลื่อนไหวผ่านไอจีสตอรี่เขาเนาะ
เป็นคลิปถูกถ่ายวิวสวยๆจากคอนโดแห่งหนึ่ง พร้อมกับใส่เพลงของนักร้องชื่อดังในเพลงเนี่ย
เพื่อเป็นการตอกย้ำว่ารักครั้งนี้ของเขาจบลงแล้วจริงอะไรอย่างนี้ไปดูกันหน่อย
ฟังฟังฟังหน่อยไหม And out of all the colors that I fill up the skies, you got green on your mind. I can see it in your eyes. Why you standing?
ก็ลุ้นนั่นแหละให้เขากลับมาเป็นเพราะเป็นคู่นี้น่ารักจริง เราก็ยังพูดอะไรไม่ได้มาก

เพราะว่า เขายังไม่ได้ออกมาพูดกันเอง
คือเข้าใจกันสองคนมากกว่ากว่าที่
คือแต่บางผมมาเข้าใจโมเมนต์หนึ่งนะ คือผมไม่รู้คิดผิดหรือคิดถูกนะ
แต่ผมมองอย่างนี้ว่าการที่เขายังไม่ออกมาพูด
เขาอาจจะกำลังหาทางเชื่อมอืม

หรือสองเขาอาจจะรู้ว่ามันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตเขา
ในหลายๆครั้งและสุดท้ายเขาก็กลับมาต่อกัน
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีเราไปพูดว่าเขาเลิกกันแล้ว
มันยิ่งทำให้เขากดดันใหญ่ว่าวันหนึ่งถ้าเขากลับมาคบกันอีก
แล้วเขาจะทำยังไงเราไม่เห็นจำเป็นต้องไปพูดว่าเขาเลิกกันหรืออะไรยังไง
ถูกป่ะ สงสัยสงสัยได้แต่ บางทีมันเป็นแรงกระตุ้น
ไปบอกอย่างเงี้ยมันมันเหมือนเป็นเป็นแรงกดดันให้เขาอะ ใช่
อืม เพราะว่าก็ไม่มีใครอยากให้ใครเลิกอะ
ก็ไม่อยากให้ใครเขาเลิกกันถูกป่ะคือไม่มีใครอยากให้เขาเลิกกันหรือ
คู่ไหนก็ตามแต่แต่สุดท้ายเขาเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขา
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาต้องเลิกกันเดี๋ยวเขาพูดเอง อืม
ไม่ต้องออกมาพูดหรอกว่าเออเขาเราก็มดดำก็รู้มานานแล้วอะ
มันเขามีปัญหาเรื่องนี้แต่มดดำก็ไม่ได้พูดอะไร ใช่
อะไรแบบเนี้ยอืม ปล่อยเป็นหน้าที่ของ ของตัวเขา
บางทีเขาอาจจะกำลังจูนกันอยู่หรือเปล่าเพราะว่าแหมสิบปีคนเรา
มันมีนะบางคู่อะที่ผมรู้อย่างเงี้ย กำลังคุยกันอยู่
เขาเห็นก็มีบาดหมางนู่นนี่นั่นนี่เสร็จปุ๊บมีคนพูด
เขาเลิกกันแล้วเนี่ยฟันตรงนี้คราวนี้เขาไม่กลับมาดีกันเลย
ไปกันใหญ่เลย คราวนี้เขาไม่กลับมาดีกันเลยเพราะว่า
ถ้าเขากลับมาดีกันปุ๊บเอา ทำยังไง แยกเลยอย่างเงี้ย อืม ความ
เอาเรื่องของเขา ผมไม่ไม่เคยให้อภัยไหมไม่เคยกลับไปคบคนเดิมไหม
มีมีผัวก่อนยังหาไม่เจอเลยเธอ มีไม่ใช่เหรอที่เคยเล่าเหมือนก่อนหน้านั้น
ใครคนหนึ่งนะแล้วแม่ก็กลับไปหาเขาอีกมีไหม
คนที่เขาเคยบีบยาสีฟันให้คุณอะ อุ้ยหนูเลวอีบ้า หนูจำได้ว่ามีนะ
อยู่กับเพื่อนที่ทุกคนแล้วยังยังรักอยู่ไหมยังรักเอยไหมยังมีความรู้สึกดี
อายุเขาก็ไม่ได้ต่างจากฉันสี่สิบกว่าแล้วเราก็ต้องไปชอบเด็ก
ยังนึกถึงขนมถ้วยฟูที่เขาป้อนอะไรบ้าง
โฮตะ อืม โฮตะนี่ เห็นไหม นี่โฮตะนะกับบัวขาวเขาจะชกกันนี่นี่นี่นี่ เห็นไหมเซ็นแล้วดูบัวขาวนี่เดี๋ยวให้ดูภาพที่คุณสาวๆต้องกรี๊ดนะ
อะมดดำดูหน่อย ฉันดูแล้วจากไทยรัฐออนไลน์เนี่ยดูสิแฟนคลับเขาเธอ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ดูข้างๆดินั่นน่ะ ดูข้างๆดิทั้งเห็นหน้าข้างซ้ายข้างขวา นี่ ถอดเสื้อให้ดูเลย ข้างหลังใครก็หล่อนะเธอข้างหลัง
ทำไมเรา พี่มด โฟกัส ข้างหลังนั่นใครอะเธอ ก็โคตะมันเป็นไปไม่ได้ก็ต้องดูข้างหลังไง อ๋อเหรอ ข้างหลังเขาเป็นคนเออเขา เขาจะเป็นกาดเป็นอะไร
พี่มอง ก็อย่างโกตะมันไกลเกินเอื้อมไปไงเธอข้างหลังอะข้างหลังอะ ดูหุ่นเขาสิเหมือนกันใช่ไหม นี่
ตะมันไกลเกินเอื้อมไง อืมใช่ไหมล่ะ
น่ะข้างหลังอะข้างหลังชื่ออะไรน่ะ ชื่อโคอะไรสักอย่างเลยผมก็ไม่รู้
ข้างหน้านี่โคตะ สรุปสรุปสเปคเขาชอบผู้หญิงแบบไหนคะ?
ยังไม่ได้อ่านเลยว่ะ เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาชอบสเปคผู้หญิง อยากรู้
คือชอบผู้หญิงผมยาว รักความสะอาดชอบดูแลตัวเอง อ่า
เอาว่างานนี้สาวนี่ก็ต้องรีบไปต่อคิวกันเลยนี่เห็นไหมหล่อไหมรูปนี้ดูดิ
เท่ระเบิด เห็นไหม แล้วดูเส้นเลือดที่ที่กล้ามเขาดิที่แขนเขา
เธอรู้ป่ะผมเมื่อก่อนฉันไปชกมวยอะเออ
นักคนจากญี่ปุ่นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะหล่อๆอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะ หล่ออย่างนี้ ที่พี่ไปต่อยมวยเพราะเหตุผลนี้ แต่ เขาต้องการให้เป็นทรง
ใช่ไหมคิ้วเนี่ย คิ้วเนี่ยคือคือต้องการให้เป็นทรงใช่ไหม คิ้ว แบบไปชกมวยฉันไปออกกำลังกายนี่ดูเพิ่น
ไอ้น้ำเอาภาพระหว่างโคตะกับบัวขาวโชว์ข้างๆสิจะได้เห็นภาพว่า หุ่นพี่บัวขาวก็ใช่ย่อยนะ นี่บัว
ลังล่ะ ข้างหลังข้างหลัง มาแล้วแม่คนนี้ชัดละเห็นหน้าชัดละ ข้างหลัง ตลกพี่มด พี่มดดูข้างหลัง มดดำไปดูข้างหลังว่าเออคนคนข้างหน้ามันดูเป็นไปไม่
ไม่ว่าใครชนะจากที่เรียนชกมวยมาไม่ว่าใครดูตรงชนะ ไม่รู้สึกว่าเด็กอะมันจะต้อง

ที่มันบอกว่าเออว่ะพอเป็นไปได้เนอะไปดูโคตะว่ะโคตะก็ได้ดูว่าชื่นชม นั่นนั่น
นั่นดูนะแต่บัวขาวมันใหญ่จริงนะ
แต่บัวขาวอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ใจมันแบบ
ระหว่างระหว่างแพ้แบบแพ้แพ้แบบแพ้ครบยกกับแพ้น็อกเนี่ย

ลองเปิดดูคุณผู้ชมรู้ไหม ขออนุญาตพูดผ่านทางนี้นะ
ใครรู้จักพี่คนนี้ช่วยติดต่อน้องคนนี้ ติดต่อหน่อยผมจะมีรางวัลมอบให้เพราะ

ไม่รู้ ยังไงอะ เดี๋ยวดูสิมีใครเขียนหาไหม
เป็นผู้จัดเป็นโปรโมต้งโปรโมเตอร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ฉันก็จะขึ้นไปถ่ายรูปกับเขาทำไมหรือเป็นกรรมการ
อาจจะเป็นกรรมการหรือเปล่ามีใคร

ในทวิตเตอร์คุณแม่คุณแม่หนุ่มหนุ่มข้างกายมาก

นี้แล้วนะ นี่โขกดัก โขกดักนี่โขกดัก ไม่อันนี้ โอ้ โห ผู้หลุนเหอชิ่งเนี่ยส่งมาให้ พี่มด

นำเสนอข่าวนี้เราเคยเล่าขั้นตอนเฟอร์เรคทีดีเนี่ยเกี่ยวกับ
การแบบแชร์ลูกโซ่อันหนึ่งแหละปรากฏว่าตอนนั้น

ราเยอะแยะเลยณตอนนี้ข่าวออกมาว่าคุณพิง

เนี่ยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง

ชื่อดังพร้อมคนในครอบครัว นะฮะสามข้อหาคือร่วมกันกู้ยืมเงินเป็นการช่อกงประชาชน
ร่วมกันช่อกงประชาชนแล้วก็ร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน
วันนี้ก็บอกว่าบางข่าวเดี๋ยวเราต้องติดตามกันต่อไปว่าเป็นยังไง
เขาบอกตอนนี้เป็นไงฮะพิงกี้อยู่ที่ไหนเขาบอกว่าไม่ให้ประกันตัวใช่ไหม
ดีนะฮะต้องนำตัวเข้าเรือนจำโดยรายละเอียดจะติดตามในช่วงต่อไป เออเดี๋ยวเรา เช็คกัน ต่อ อะเดี๋ยวลอง ไปดูกันนะ ว่าเรื่องนี้จะยังไงนะครับ นะครับ
พรุ่งนี้มดดำมานะ ห้าโมงสี่สิบห้าเจอกัน
คุณอุ๋ยมาแล้วใช่ไหม คุณอุ๋ยคุณอุ๋ยกลับมาแล้ววันนี้คุยกันแล้วคุณอุ๋ยคำนะครับ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันก่อนขอรบทรงชาติสวัสดีครับ สวัสดีครับไปเจอคุณอุ๋ยนะ